คุณผู้ชมเรื่องของสุนัขยังไม่หมดนะคะ

คือมีคนใจร้ายมากเลยเอายาเบื่อไปวางหมา
จนทำให้หมามันตายสองตัวภายในคืนเดียวนะคะ

เขียนป้ายสาบแช่งคนใจร้ายแบบนี้เลย

ไม่ต้องรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมาที่ถูกวางยาเบื่อ
คือเขาก็อธิบายหมดเลยว่าทำไมคนใจร้ายถึงต้องทำแบบนี้
เหมือนยมบาลจดลิสต์ไว้แล้ว
ว่าเดี๋ยวเอาแกแน่คนที่วางยาเบื่อหมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ป้ายนี้ติดอยู่ข้างเสาไฟฟ้าในพื้นที่หมู่ห้าที่ตำบลหนองข้างคอก

คือเขียนเอาไว้เลยไม่ต้องรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหมาที่

เขียนแบบนี้นะคะเพราะมันไม่ทันแล้ว

ตอนนี้ชาวบ้านเขาสาบส่งมึงให้รับกรรมตายอย่างทรมาน
หมาที่มึงฆ่าตายทั้งสองตัว
ขอให้เวรกรรมติดจรวด ครับ

คุณตาเนี่ยเอาคลิปวิดีโอให้กับทีมข่าว
ได้ดูเลยนะ แล้วก็เล่าที่มาของเรื่องนี้ให้ฟัง บอกว่าเนี่ยมีคนมาแอบวางยาเบื่อสุนัขของคุณตาสองตัว จนทำให้มันตายอย่างทรมา
เป็นเพศเมียค่ะซึ่งคุณตาพอรู้แล้วเนี่ยนะพยายามช่วยชีวิตเจ้าเฉาก๊วย
คือเอาไข่ดิบกรอกปากมันให้มันสำรอกออกมา
แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทันคุณตาบอกว่าสิ่งที่ตาต้องทนดูเนี่ย
คือเห็นเจ้าเฉาก๊วยมันค่อยดิ้นแล้วก็ตายไปต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากมายคิดว่าจะให้มันรู้ว่าหมาผมตายเพราะเรื่องอะไร
มาทำหมาผมตายเพราะอะไรเรื่องอะไร ใช่ป่ะมาเบื่อหมาผมเรื่องอะไร ครับ แล้ว
ไม่มีใครเป็นต้นคิดอะผมต้นคิดผมเองครับแต่ว่าผมผมสงสารมากเลยอะครับ
เมื่อคืนตัวตัวถ้ามันตายแค่ทีเดียวผมก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไอ้ตัวผู้อะมันตายคืนนั้นตายทีเดียวเลยตาย ประมาณตีสี่ ทรมานนะ ทรมานนะ
ไม่ทรมานเพราะว่ามันกินก่อนไอ้ตัวที่มาหวานมาคืนตายอะทรมานมันร้องโอ้โง ไม่แล้ว
สรุปแล้วกี่ตัวแล้วที่ตาย สองตัวแล้ว สองตัว ครับผม อืมเนี่ยคุณตาบอกว่าเห็นทั้งสองตัวที่ตายนะคะ
แล้วคุณตาบอกอยากให้คนที่วางยาฆ่าสุนัขเนี่ยนึกถึงบาปนึกถึงกรรมบ้าง
แล้วก็อยากจะขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยรวมถึงให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อยากให้เอาผิดคนร้ายที่มาวางยาเบื่อฐานทารุณกรรมสัตว์นะคะ ครับ